กลับมาแล้วค่ะกับบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ

กับภารกิจที่เราหวังว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะคะ
ที่ช่วยน้องหมูป่า เรียบร้อยเนาะ

มีกดอะไรนะแคปซูลลงเข้าไปในถ้ำ คือฮามากคุณผู้ชม คือพี่อุ๋ย acting ว่าว่าเขาเรียก immersive คุณภาค คุณภาคภูมินะ
ภูมิเลิศแล้วนะคุณผู้ชมแต่แอคติ้งคุณภาคภูมิของดิฉัน
มาดูณเดชน์ต่อดีกว่าเมื่อวานเนี่ยเราให้ดูไปแล้วกับลีลาเอวพริ้วที่เขาไปขึ้นเวทีกับพี่ใหม่เจริญปุระมาใช่ไหม
พอเห็นแบบนี้หลายคนก็อดซีดปากไม่ได้แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าณเดชน์เนี่ยจะมีจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
เรียกว่าเป็นคนหล่อฉบับสมบูรณ์แบบคุณมันเก่งรอบด้านอะไรยังไงแบบนี้
ตกลงว่าจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวตามที่แฟนเรียกร้องหรือเปล่าเดี๋ยวไปถามณเดชน์ดีกว่าค่ะ
ผมว่ามันอยู่ที่การฝึกซ้อมอะครับผมจริงเราได้ครูดีด้วยคือพี่ใหม่เขาพลังเยอะมากครับ
พลังเยอะมากจริงๆแล้วก็ตอนตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วเราเห็นเลยว่าโอ้โห พี่ใหม่เป็นคนที่มีไหวพริบดีมากเลยแล้วก็จำทุกอย่างได้ดีมากๆเพลงพี่ใหม่
เพลงแบบร็อกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เต็มที่เราแล้วเป็นเพลงลูกทุ่งใน part ของเราด้วยเราก็เลยแบบรู้สึกสนุกด้วยอย่างเงี้ยมันเข้าเนื้อหน่อยประมาณเนี้ย
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับการที่จะแบบว่ามีคอนเสิร์ตแบบเป็นของตัวเองเนี่ยผมว่ามันคงต้องใช้เวลาด้วย สะสมความประสบการณ์หลายๆอย่างก่อนนะครับก่อนกว่าจะไปถึงจุดนั้นครับผม

กับพี่ใหม่มานะคะแบบซิกผกซิกแพค

ถามเรื่องหมูปงหมูปานนางตอบหมดเลย